คุณผู้ชมค่ะจากความหวานร้อนขึ้นตามาแล้วนะคะ

ช่วงนี้ไม่แปลกเลยที่คนดังหลายคน

แพ็คกระเป๋าหนีร้อนไปพึ่งเย็นกันหน่อย
ขอรวมตัวกันมาเลยนะหลายคู่เขาควงกันไป

เริ่มกันที่คู่พี่แบนแล้วก็น้องยายากันหน่อย
คู่นี้ควงกันบินลัดฟ้าไปแดนกิมจิค่ะ

ยาย่าเอาหน้าไปเกยอยู่ตรงบน
เขาเรียกว่าคางเกยคาง
เป็นแบบว่าอัดแก้มแนบแก้มก็ได้นะคะ

คุณดูแววตาของทั้งสองคนสิน่ารักมากเลย
นี่หน้าสดไม่ต้องแต่งยายาก็สวยมากนะคะ
เพื่อนในวงการพร้อมใจกันมาแซวบอกว่า

คุณว่ารูปแรกนี้เป็นไงหวานแล้วใช่ไหม
แต่ที่หวานกว่ารูปก็คือพี่แบร์เนี่ย

หัวใจหน้าอกด้านซ้ายเออนะคะ

นี่ไอ้เต้าข้างรักของจริงเลยคุณผู้ชม

รวมไปถึงภาพร่วมกวนทานอาหารเกาหลีค่ะ
คุณส่องดูเขาไม่ได้เป็นสองคนนะจ๊ะมีเจมมาแล้วก็น้องพายด้วยมาร่วมแจมงานนี้แฟนละครพร้อมใจกันจิ้นต่อว่า
คู่นี้ยังไง หรือจะมีลุ้นให้เป็นจริง เพราะว่าเขาเพิ่งเล่นละครด้วยกันไงพายกับเจมา ใช่

ถัดมาที่คู่ของโบเมลดาแล้วก็อาเล็กบ้าง
อย่ายอมเขานะคู่นี้ที่ฉันเชียร์อยู่

คู่แรกเลยเพราะบินลัดฟ้ามาเยือนประเทศเกาหลี
อันยองอาเซโย เออนะคะ คาซามิดา
นี่ไปสัมผัสบรรยากาศที่ปูซานจ้ะ
แม้ว่าคู่นี้จะไม่ได้ควงกันมาทริปต่างแดนกันแบบสองต่อสองนะ
แต่ก็ไม่พลาดอดโมเมนต์หวานให้ได้เห็นกัน

เออนะคะไม่ได้ไปเป็นคู่แต่ว่าเราก็มีความสุขทุกคนนะ
มีการถ่ายภาพนะคุณผู้ชมค่ะ
ตากล้องอย่างหนุ่มอเล็กแหมก็สาดความหวานผ่านเลนไปเลยสิจ๊ะ
สงสัยเจ้าตัวโฟกัสแค่สาวโบเพราะว่าไหนวิวไหนอะไหนอะไม่
มีมีสาวโบในภาพตลอดเลย

คิดว่าโบเอี๊ยมแดงไม่ใช่ใช่ไหมคิดว่าเอี๊ยม

เบลอเบลอเออเบอร์ว่ารักแถบ

เออปิดท้ายที่คู่นี้นะคะ

สาวแพทิเซียอย่างที่ทราบตอนนี้เขาท้องเนาะ
ไปกับสามีคุณโน๊ตวิเศษนะคะ
เลิศดิฉันอยากจะมีชีวิตเป็นแพทิเซียค่ะ

พาลูกสาวในท้องไปเที่ยวต่างแดนด้วยค่ะ

คู่นี้เขาเป็นคู่รักสายอีติ้ง

อยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศก็ไม่พลาดตะลุยทานของอร่อยค่ะ

แม้ว่าจะไม่ค่อยมีรูปคู่แต่ก็รู้นะคะว่าคุณสามีเป็นคนถ่ายให้
ที่แน่เขามีความสุขชายชัดออกมา
สามีดูแลเอาใจตลอดนะคะแบบนี้

แล้วของกินแต่ละอันมันแรร์ไอเทมจริง
ความแซ่บของคุณแม่ บอกเลยไม่ธรรมดาญี่ปุ่นเนี่ยสวีทหวาน แต่ภาพนี้มาอื้อหือ นี่คุณแม่แพทริเซียค่ะ กับการอุ้มท้อง เจ็ด เดือนแล้วคุณผู้ เซ็กซี่
น้องสวยมากจริงอวดโฉมมาแบบสวยเพชเกินต้านไปเลย

ชีวิตทุกอย่างดีลงตัวลงล็อกไปหมดเลย

เปลือยช่วงหน้าอกเบานิดนึง
แล้วก็โพสต์ท่าอวดท้องตอนนี้เข้าสู่เดือนที่เจ็ดแล้วค่ะ
แล้วก็อัพเลเวลให้ลุคนี้ของว่าที่คุณแม่

เพิ่มความสวยแบบสวยแบบทรงพลัง
คือแววตานิ่งแต่แบบให้รู้เลยว่าฉันเอาอยู่ทุกอย่าง
อันนี้ชมแบบไม่ได้ว่าหลับหูหลับตาอวยนะคุณผู้ชมเขาสวยจริง

พร้อมใจเข้ามาชมความสวยของว่าที่คุณแม่กันเพียบเลย
คนล่าสุดของวงการมอบไปเลยจ้ะ

รอดูแฟชั่นเซ็ตแม่ลูกอีกหลังจากนี้แน่นอนค่ะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ